และทันทีที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากรกตได้ประกาศผลการเลือกตั้ง
อย่างไม่เป็นทางการของสสเขตสามร้อยห้าสิบเขตนะครับ
ทำให้มีความเคลื่อนไหวจากพักการเมืองต่างในการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมานะครับ
โดยเฉพาะพักเพื่อไทยและพักพลังประชารัฐ
ต่างฝ่ายต่างอ้างความชอบทำในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล

นี่เพื่อไทยจะยังยืนยันเสนอแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยไหมครับ เพราะว่าเราไม่ได้สสบัญชีรายชื่อ ก็จะเป็นการร่วมมือกันของ
รคฝ่ายประชาธิปไตยที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่
เกิดขึ้น เรายึดเอาเจตจำนงและความต้องการ
ไปเพื่อตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชนดังนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ได้พูดคุยกันหารือกัน อะไรคือทางออกที่ทำให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยร่วมมือกันได้อย่างดีที่สุด
แล้วทำให้ประเทศหลุดพ้นจากสภาพเดิมๆที่เป็นอยู่เราจะทำหน้าที่นั้นครับผม สามร้อยคะแนนที่ว่านี่พรรคการเมืองไหนบ้างครับ ที่เรานับได้สามร้อยครับ
ก็เท่าที่ดูอยู่ก็มีพรรคพลังประชารัฐกับมีพรรคของคุณสุเทพเท่านั้นที่จะให้คุณลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี

ก็จากนี้ไปเราจะเริ่มดำเนินการตามขั้น

ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย เราจะ ไม่ทำอะไรให้ประชาชนผิดหวัง
เราจะทำในเจตนารมณ์ที่ประชาชนได้มีความประสงค์มีความต้องการและฝากความหวังไว้
เราจะมีการพูดคุยกันกับพรรคร่วม โดยเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง
ผลประโยชน์ของพรรคจะเป็นรอง เราจะร่วมกันเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย
เดินหน้าได้ด้วยความสงบสุขและมีเศรษฐกิจที่ดี
วันนี้จริงๆพูดมาหลายครั้งแล้ว ว่าการที่จะจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่ได้เพื่อ การที่
มันไม่ใช่การเมืองปกติที่จัดไปอยากเหมือนกันกับจัดตั้งเพื่อที่จะได้มาซึ่งอำนาจ
ฝั่งเราไม่ได้มองอย่างนั้น เราคิดว่ามันควรจะจบปัญหาได้ละ
แก่นำพักเพื่อไทยตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่า
เมื่อเห็นตัวเลขคร่าวของพักการเมืองที่ประกาศตัว
พบว่ามีตัวเลขเกินสามร้อยเสียง
ดังนั้นเพื่อทำตามฉันธามติของประชาชน
ที่เลือกพักเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่ง
จึงขอเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลอย่างถึงที่สุด

โดยยืนยันว่าพักของตัวเองได้รับความไว้วางใจ
จากประชาชนทั่วทุกภาคสูงสุด

ต้องการให้ทุกคะแนนเสียงของประชาชนมีความหมาย
จึงขอเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
พักใดสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้
ก็มีความชอบทำในการจัดตั้งรัฐบาล

พรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน
ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ให้พรรค พลังประชารัฐเนี่ยมีคะแนนสูงสุด คะแนนรวมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของพรรคการเมืองทุกพรรค
ที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ
โดยชั้นนี้เนี่ยคะแนนรวมที่พรรคพลังประชารัฐได้เนี่ย
ก็คือ เจ็ดล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน
ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงสุดนะครับ
ในพรรคการเมืองทั้งหมดที่ลงแข่งขันกันในครั้งนี้

สรุปในประเด็นด้วยว่า

ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยพรรคพลังประชารัฐ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ในเรื่องของการที่เลือกผู้สมัครระบบเขตเลือกตั้ง

เราได้รับชัยชนะเป็นอันดับหนึ่งในทุกพื้นที่ทุกภาค
ทางพรรคยึดเอาหลักการของรัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้ง
และเมื่อเป็นอย่างนั้นพรรคพิจารณาแล้ว
เราได้รับความไว้วางใจสูงสุดในแง่ของคะแนนรวม

แต่ท้ายที่สุดก็คืออย่างที่ท่านหัวหน้าไม่ได้พูดไปนะครับ
ใครที่มีเสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนราษฎร
นั่นคือหลักประชาธิปไตยที่แท้นะครับ

นั่นคือบรรทัดสุดท้ายนะครับที่ทุกคนจะต้องทำและพรรคพลังประชารัฐกำลังดำเนินการเข้าสู่ตรงนั้นนะครับ และตอนนี้ได้เชิญพรรคการเมืองใดมาร่วมแล้วบ้างคะและจะตั้งเป้าให้ได้คะแนนเสียงเท่าไหร่ในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ ก็เอาว่าเริ่มพูดคุยกันแล้วครับแล้วก็มีความมั่นใจว่าเราน่าจะจัดตั้งรัฐบาล
ด้านนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
แถลงจุดยืนทางการเมืองของพักหลังจากนี้

ที่จะตอบรับในการเข้าร่วมรัฐบาล

ที่ยืนยันหลักการประชาธิปไตย
ไม่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์มาร่วมกันปิดสวิตช์สอสอ

สะสางผลพวงจากรัฐประหาร

ที่ให้ความคุ้มกันการใช้อำนาจของคอสช.

สุดท้ายเรียกร้องให้กรกต.
เปิดเผยข้อมูลเลือกตั้งเพื่อพิสูจน์ความโปร่งใส

ได้พูดคุยกับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
เมื่อคืนที่ผ่านมาแบบไม่เป็นทางการ
และไม่ได้คุยรายละเอียดการจัดตั้งรัฐบาล
ทาบทามทำหน้าที่รัฐมนตรี

คือหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจ

เราให้น้ำหนักกับการหยุดยั้ง
การสืบทอดอำนาจของคอสชมากกว่า

คือผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย
เธอแสดงความตั้งใจจริงที่จะอยู่ในระบบ
แสดงความตั้งใจจริงที่จะเล่นอยู่ในกติกา
แต่การที่กติกาเงื่อนไขการเลือกตั้ง

ทำให้คุณหญิงสุดารัฐไม่ได้ตำแหน่งสอสอ
ดังนั้นเราพรรคอนาคตใหม่
ยอมรับถ้าเพื่อไทย
ส่งคุณหญิงสุดารัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
หลังจากรวบรวมเสียงข้างมากได้
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์
นายอภิษฎเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก

หากสมาชิกเสนอให้เป็นหัวหน้าพักอีก
พร้อมเปิดเผยว่าได้มอบหมายให้นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์
รักษาการรองหัวหน้าพักเป็นรักษาการหัวหน้าพัก
ทำภารกิจเช่นจัดประชุมใหญ่
เพื่อเลือกกรรมการบริหารพักภายใน หกสิบ วัน
รวมถึงการตัดสินใจทางการเมือง

กับผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสสซึ่งเชื่อว่าทุกคนจะได้หารือถึงแนวทางที่เหมาะสม รวมถึงแนวทางความชัดเจน